ครับมวยคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงเปเป้เล็กต่อหลักสองชื่ออินทนนท์สันติสุข
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนสินสมุทรปอเตรกุลที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ส่วนผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนภัยวงศ์ครับ
มวยคู่นี้ครับฝ่ายแดงเปเป้เล็กนี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตร
ส่วนกล้องเพชรนี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรเลยครับ
เสียบรูปร่างช่วงชกนี่ฝ่ายน้ำเงินครับ
ก้องเพชรนี่ยืนกว่าลอยกว่านิดๆครับ
ฝ่ายแดงครับ เทรนเนอร์ครับเพชรสวัยครับ
ประจำค่ายต่อหลักสองนี่ถอดมงคลครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับหลงบางพีครับ
ทำหน้าที่ถอดมงคลให้กับก้องเพชรครับ
มวยคู่ที่สองครับเปเป้เล็กนี่เคยมาชกประจำครับที่ศึกยอดมวยไทยรัฐเป็นประจำครับ
ครับไปพบกับคุณชาญชัยและคุณที่วัดครับ ท่านผู้ชมครับนี่เป็นคู่ที่สองศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับผู้ชี้ขาดบนเวทีร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนไพวงศ์ให้คะแนนสามคนอาวุธสุขมี
สินชัยจุลวงศ์แล้วก็อำนาจสายฉลาดนะครับคู่แรกนั้นกังวานทองเกงสีน้ำเงินชนะแก่นแก้วไป สี่สิบเก้า สี่สิบเจ็ด สากลนาถีบหน้าก่อนเลยน้ำเงิน หยามกันนี่แบบนี้เปเป้เล็กต่อหลักสองแดงนะครับ

คู่นี้นี่ค่ายใหญ่ทั้งคู่นะมาเจอกันนะ

มาแรงมากเลย เออ ชอห้าพยัคฆ์ ไม่ต้องห่วงแล้วถ้าเข้าตาแล้วบอกว่าใครมีเท่าไหร่มาเลย ร่วมทุนกัน ชอห้าพยัคฆ์บอกสู้ตาย

รับหมด อืม เอาละครับวันนี้ โต้ขยับ
เสียพัดนะ ตอนนี้ให้เป็นเสียแล้ว

พักมวยก่อนนะเสียไปยาวไป

ครับ โยกกันไปขยับกันมา

ทุกๆเกือบจะทุกสำนักนะครับบอกว่าฝ่ายแดงดีนะ

ไปบอกใครดี

อย่าไปบอกใครเลยเต็มร้อยเกินร้อย เกินร้อยใช่ไหม

มีเหตุผลเดี๋ยวดูเลยวันนี้จะคุยออกจะหนวดกระดิกหรือเปล่า
จาตุเดี๋ยวดูครับรองผู้เอกในวันนี้เด็ดขาดปพงสว่าง

จตุก็นั่งประกบเลยเสร็จแล้วมานั่งประกบเลย
บอกเลยชนะไฟล์นี้ตัวต่อไปใคร

มาไวๆเลยจัดตุ๊กมาไวๆเลยเสือใหญ่
ชนะไฟล์นี้ก่อนแล้วค่อยมาคุยกันทีละก๊อก
รุ่นใหญ่ขาใหญ่โกน้อยปืนรัตนา
ยุทธศักดิ์ล็อกสองโอ้ยังอีกเยอะเลยอะโตบางบอนเอออยู่กันที่เวทีมวยสตูดิโอราชพร้าวร้อยหนึ่ง
กางเกงสีแดงเปเป้เล็กต่อหลักสองเนี่ยโอ้โหเตะแข้งซ้ายสะดุดไปนิดนึง
มาชกเป็นประจำเลยนะครับถือว่าเป็นเป็นดาวประจำเลยนะครับในศึกยอดมวยไทยรัฐนี่กางเกงสีแดง
ช่วงปลายยกแรกแล้วนะครับจบสี่โมงเย็นนะผู้ชมครับ
ครับมวยคู่ที่สองเราผ่านมาแล้วยกแรก
โอ้โหทางก้องเพชรนี่ถีบเข้าเต็มหน้าเลย ครับ
ทางเปเป้เล็กนี่ต่อยหมัด
ครับ มวยคู่นี้ทันกันนะ ก็ออกอาวุธคู่แรกครับ ตอนนี้ขอบคุณครับ
กาวซีเมนตาจระเข้เขียวครับชนะน็อกเอาไปเลยครับ สามพัน บาท
และจระเข้ฟาดหาง หนึ่งหมื่น บาทครับ
ไปดูดีครับยกที่สองยกแรกกางเกงสีน้ำเงิน
กล้องเพชรเอสจีดีทานสปอร์ตในเครือของชห้าพยักษ์นี่ทีม
น้ำเงินกล้องเพชรเตะซ้ายมาบวกด้วยหมัดเลยนะครับ

ข้นแล้วทำให้กับท่านผู้ชมทางบ้านผิดหวังครับ
นี่มวยโอ้โหแข้งซ้ายหน้าสู้นี้สาดเข้าไปสวยเหลือเกินเต็มเต็มลำตัวนะ
สมัยใหม่ตีนหน้านี่สำคัญมากเลยนะ

ไม่ใช่ของง่ายนะการเตะตีนหน้าเนี่ย

เอาละเน้นเลยเน้นที่แข้งซ้ายหน้าเลยนะครับทางด้านกองเพชรซ้ายเต็มเต็มครับลำตัวเจอเข้าไปสามดอกนะไอ้เจ้าเปเป้เล็ก เข้าด้วยดิ
สามดอก ยังไม่โต้ยังไม่โต้ ยังเป็นฝ่ายขยับยึกยักยึกยักกันอยู่โอ้โห แข้งที่แข้งที่ห้าเข้าทุกเม็ดทุกดอกครับ เอาละมันจะเข้าทางหรือ
ถือว่าทำการบ้านมาดีด้วยนะครับทางก้องเพชรกางเกงสีน้ำเงินเพราะว่าเตะตีนหน้าตีนซ้ายออกไปนี่ป้องกันหมัดของเปเป้เล็กด้วยไง
จับในนี่นะพยายามจะสอดสอดไม่ขึ้นเหมือนกันนะเปเป้เล็ก จับแบบนี้น้ำเงินได้เปรียบนิดนึง
แต่เจอแบบนี้สถานการณ์แบบนี้ถ้าภาษาจีนเขาว่าไงนะ
บยอ ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเดี๋ยวดูยาวๆหน่อยต้องดูยาวๆ
ยังอีกหลายยกนะนี่ครับโอ้แข้งซ้ายหน้านี่เฉียบขาดดีเหลือเกินนะ
ยังแก้ไม่ได้นะครับเปเป้เล็ก เจอเข้าไปหลายดอกค่อยๆขยับ
โต้เลยขวาติดบัง แม่วันนี้ตีนขวาของทางก้องเพชรนี่ยังไม่ออกเลยนะครับ
ใช้ตีนหน้าตีนซ้ายเตะก่อนเลยครับป้องกันหมัดขวาของเปเป้เล็กไปในตัวด้วย
ชิงจับใต้ปีกก่อนด้วยไม่ให้เปเป้เล็กได้ตี
เครื่องยังไม่ติดเท่าไหร่นะครับเครื่องยังไม่ค่อยร้อนเปเป้เล็ก
ตัวยกไหมต่อหลักสองวันนี้
ร้อนมากก็ไม่ไหวนี่ก็รับไปมากพอสมควรนะ

เปเป้เล็กพยายามโต้คืนด้วยขวาเหมือนกัน
มันอยู่ที่การยืนระยะของไอ้เจ้ากล้องเพชร
เวลาโดนบ้างแล้วเป็นปัญหาหรือเปล่า

ทีเองข้าไม่ว่าทีข้าเองอย่ายุบนะ
แต่ว่าแข้งซ้ายน่ายังใช้การได้ดี
เปิดเกมลุ้นที่วงในครับเปเป้เล็ก

เสียหลวงเสียชายเสียเอียดมากันเพียบเลยนะครับ หลาย เสีย อ่า อ้าวดู อืม ตระกูลเสียเนี่ย
น้ำเงินเวลาติดในตีแล้วคาไว้
ตีแล้วพับตีแล้วคานี่มันแก้ยาก
แล้วลากออกมาเสียจังหวะตีนซ้ายอีกแล้ว
มันเตะได้แม่นดีเหลือเกินนะแข้งซ้ายหน้า
เวลานี้เจ้าเปเป้เล็กต้องเน้นที่หมัดละ
วงใน แม่ แย่งศอก
แย่งสอดตีด้วยเข่าขวาพลิกเหลี่ยมหักลง
อ้าวขาอ่อนลงมาอยู่ข้างล่างเทแรงเลย
เสียจังหวะไปนิดนึงครับหมดยกที่

โอ้ทางเปเป้เดินเข้าหาเตะขวาต่อยหมัด
โดนทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับก้องเพชรนี่หวดแข้งซ้ายสกัด
เข้าเข้าวงในแล้วปั้มตีเข้าใน

ตอนนี้ครับ คุณซูมครับสมชายกุสวนสมบัติคุณจรูนวณิชาครับ
ให้เกียรติมาชมมวยไทยรัฐแล้วก็จะมาคาดเข็มขัดแชมเปี้ยนเราครับ
ประจำเสาร์เสาร์ที่ยี่สิบแปดนี่ครับเป็นเข็มขัดแชมป์เส้นที่สี่ครับ ยกที่สาม สถานการณ์นี่เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วครับยกที่สามแล้วของคู่ที่สองในวันนี้ ก้องเพชรนี่ดูมั่นใจเลยนะครับก้องเพชร
ทานสปอร์ตหรือว่าชห้าพยัคฆ์เกงสีแดงเปเป้เล็กต่อหลักสอง สองยกน้ำเงิน ก้องเพชรนี่วางตีนซ้ายได้ดีครับตีนหน้าเนี่ยสกัดหมัดขวาเตะขวาของทางเปเป้เล็กได้ดีเลยชิงกันสอดในอยู่ตอนนี้ถ้าจับในได้แล้วต้องตีด้วยนะครับ
แย่งกันสอด ได้ช่วงนิดหนึ่งก้องเพชร
คู่นี้ใครยุบใครย่นใครย่อนิดเดียวนี่เจ๊งชัยเลย ขยับ
เปเป้เล็กต้องระวังตีนซ้ายด้วยนะครับก้องเพชรนี่วางแม่นเลยวันนี้เตรียมมาดี
นี่เป็นยกที่หลุดครับโอ้ยเตะหลุดลูกนี้เจอสวนด้วยขวา
ถ้าหลุดก็โดนสั่งสอนนะดิ ต้องเปิดเกมเน้นที่เน้นที่หมัดอย่างเดียว
หนึ่งสองโอ้สวนด้วยศอกสวนด้วยศอกเป๋เหมือนกันนะเปเป้เล็กนี่ต่อยเพลินนะบางทีบางครั้งนะมวยนี่มันต่อยเพลินถูกสวนทีเดียวนี่เป็นประตูได้นะ
ถ้าโดนอย่างนั้นเข้าไปอะ แม่ มวยไทย สมัยนี้เตะหลุดไม่ได้หรอกพี่ปะ ในช่วงต้นยกนะดูเดือดเลย ยกสามติดใน
พยายามเน้นในเน้นในแล้วก้องเพชร เปเป้เล็กก็แม่วันนี้ก็มาดีเหลือเกินนะ เนี่ยซ้อมซ้อมดีทั้งคู่ไว้อย่างนั้นเถอะพยายามจะเด้งด้วยเข่า วัดกันที่ความแข็งแกร่งนะครับมาถึงตรงนี้
แบบนี้ดีไม่ดีหมดไปแล้ว สวนด้วยศอกวงใน

ฟันด้วยศอก เอางัดงัดโต้งัดโต้เจอแข้ง เจอ
มาซ้ายคืนโอ้โหใส่กันสนุกเอาแล้วเป็นปัญหา
เรียบร้อยไหมลงไปกรรมการนับไม่นับ

ยังเมายังเมาตาลอยอยู่ต้องนับก่อน
เจอเข้าไปหมัดนี้สุดเป๋เมาเป็นยุงเมายา
เอาขยับวินาทีทองของไอ้เจ้าเปเป้

หนึ่งสองมามาเป็นชุดเอาพยายามสวนคืน
สวนศอกสวนศอกนะฮะ
ยังมีบวกนะแสดงว่าฟื้นแล้ว

หักลูกนี้ ลุกขึ้นมา
สวนคืนสวนคืนขยับ
แข้งซ้ายเจอหมัดมาดูก็ถือว่าทรหดนะ
ไปเจอโลโบคอปไปเจอมนุษย์หุ่นยนต์อย่างเปเป้เล็ก
วันนี้มาลูกแข็งแรงเป็นหลักเชิงไม่สนนะครับ
ชนในอย่างเดียวเอาลูกหนักเข้ามาช่วย
พยายามจะหมัดหงายเข้ามาแล้วครับก้องเพชร
โดนชุดใหญ่หล่นเลยลูกนี้คามุมเลยไม่นับเลยครับ
ร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนภัยวงศ์ไม่นับนะครับ
ก็เป็นอันว่าทางเปเป้เล็กต่อหลักสองชนะทีโอกล้องเพชร
โดนหนักเข้าไปแม่สองยกนี่ทำดีเลยนะครับ
ตีนซ้ายได้ดียกสามมาพลาดโดนก่อน
หนักจริงไหลจริงนี่ต้องโดนแบบนี้นี่
คามุมเลยครับฮุกขวาเข้าไปเต็มๆ
ปล่อยตัวออกมาเนี่ยโหคึกจริงๆครับเปเป้เล็กต่อหลักสอง
วันนี้ปหลักสอง สองตัวยกจริงๆครับ
มาได้ลูกหนักลูกแข็งแรงจริง

ในยกที่สามพักสักครู่ครับ